ผู้ชมครับคือต้องบอกกันตรงนี้นะฮะ
อย่าเพิ่งเบื่อข่าวการเมือง

แล้วพรุ่งนี้เนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวที่

ใช่ไหมฮะมาดูเรื่องของคุณทักษิณ
ต่อเพิ่มเติมกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ
ตอนนี้เนี่ยมีคนที่จะเดินทางมารอต้อนรับคุณทักษิณ
จากหลายพื้นที่ทั้งในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัด
ค่ะนะฮะแม้ว่าพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะได้เห็นมากน้อยขนาดไหน

หรือจะได้เห็นแต่ขบวนรถที่เจ้าหน้าที่เขาต้องมารับตัวต่อ
ดำเนินการตามขั้นตอนนี่คือที่ขอนแก่นนะครับ
ช่วงสองทุ่มที่ผ่านมาหน้าสวนรัชดานุสร
ตรงข้ามสารกลางจังหวัดขอนแก่นกลุ่มคนเสื้อแดงภาคอีสานนะฮะ
มารอเตรียมขึ้นรถบัตรรถตู้นะครับ
เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมาที่ดอนเมือง

ที่ปรึกษากลุ่มสตรี ยี่สิบ จังหวัดภาคอีสาน
แก่นำกลุ่มนปชภาคอีสาน บอกนัดหมายกันที่ขอนแก่น
มาขึ้นรถโดยสารตอนสองทุ่มนะฮะ
คาดว่ารถจะออกตอนสามทุ่มนะครับ
ซึ่งมีทั้งรถบัสนะครับแล้วก็รถตู้นะฮะ
รวมสิบคันนะครับจะไปสมทบกับประชาชนที่มาจากจังหวัดต่าง
อำเภอวังน้อยพระนครศรียุธยา
เพื่อจะไปพร้อมกันที่ดอนเมืองไปถึงดอนเมืองพร้อมกันจะได้พร้อมกันนะฮะ
แล้วจะไปติดตั้งป้ายจัดระบบการจอดรถเพื่อรอต้อนรับคุณทักษิณ
บอกรอกันมาเนี่ยเกือบยี่สิบปีนะครับ
คาดว่าจะไปรวมไปเจอกันทั้งหมดที่ดอนเมืองคงไม่น้อยกว่า สามพัน คน

นี่ ขณะเดียวกันนะครับ
มีทางอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่นนะฮะคุณสุรินสุขแปรตัวแทนคนเสื้อแดง
ซึ่งเขามีฉายาว่าคาราบาลดาวเทียม อืม
บอกกับเราว่าวันนี้กลุ่มของเขาเนี่ยมาถึงจุดรวมพลเป็นกลุ่มแรก
โดยมาพร้อมกับป้ายทงระบุข้อความนายกทักษิณนายกในดวงใจของประชาชน
คุณสุลินบอกว่ามีความผูกพันกับคุณทักษิณตั้งแต่อดีตชื่นชอบนโยบายการบริหารประเทศคุณทักษิณมาก
การกลับมาของคุณทักษิณทำให้ดีใจมาก และเชื่อว่าจะทำให้เศรษฐกิจและสถานการณ์ทางการเมืองไทยเนี่ยดีขึ้น
ครับคิดถึงอยาก ครับกลับมาประเทศไทยครับมาช่วย ครับมาช่วยประเทศไทยครับเพราะว่าแปดเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ย ลำบากเหลือเกินครับ
ผมคิดว่านะครับ ถ้าท่านทักษิณกลับมานี่ เศรษฐ
กิจจะดีขึ้นครับนายก
ในดวงใจ อืม ไปดูที่อุบลราชธานีหน่อยแล้วกันนะคะ
กลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยค่ะต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ
หรือว่านปชนั่นแหละค่ะก็ประมาณสักห้าสิบคนได้นะคะนำ
โดยคุณบัวหลวงอาสาพลแก่นำนปชนี่แหละมา
ขึ้นรถบัสเลยที่หน้าห้างที่ตำบลในเมือง
นะคะ ก็จะไปรอรับคุณทักษิณที่ดอนเมืองนะคะ บรรยากาศ
เนี่ยเขาบอกว่าโอ้สนุกสนานนะก็สมาชิกนปชเขาได้เจอกัน
แล้วก็บอกว่าอยากจะไปให้กำลังใจคุณทักษิณด้วยที่เพิ่งจะกลับมา
ประเทศไทยเพราะหลังจากที่ไปอยู่ต่างประเทศมานานหลายปีอะ
เดี๋ยวลองดูบรรยากาศหน่อยค่ะ ไปฟังเสียงค่ะ อันผู้ใดว่าอันอันเพื่อไทย
ผมเป็นคนแม่ก็หักใจเดียว มันมัน
รักแล้วรักเลยเด้มันฟื้นบ่ได้เด้

เรื่องจริงเนี่ยฮักไผก็ฮักจริง
เออ เอาอย่างไปต่อยใน

เอาใจเฮ้านี่แหละเอออันของกินของ

ดอกแต่ว่าใจนี่มันสำคัญเด้ อืม ใจใจจริง
จริงใจใจนี้แน่นอนเดี๋ยว
ที่ศรีสะเกดนี่ก็รวมตัวนะฮะที่ปั๊มน้ำมันริมถนนอุบลนะครับ
เพื่อจะเข้ามากรุงเทพเหมือนกันนะครับ
เขาบอกว่าออกมาวันนี้เนี่ยเดี๋ยวคาดว่าสักตี
คงถึงวังน้อยพระนครศรีอยุธยา
เชียงใหม่นี่ก็มานะฮะกลุ่มคนเสื้อแดงสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือ
ก็ขึ้นรถจากปั๊มน้ำมันในอำเภอเมืองเชียงใหม่
เพื่อจะมุ่งหน้ามากรุงเทพเหมือนกันนี่นะครับ
ทางเชียงใหม่ก็มากัน สามสี่ร้อย คนนะครับ
การเดินทางของกลุ่มคนเสื้อแดงที่เชียงใหม่นะฮะ
รถบัสสองคันนะฮะรถตู้อีกยี่สิบกว่าคัน
เชียงรายก็มานะฮะน่านแพร่ลำพูนอุตรดิษฐ์พิศนุโลกเพชรชบูรณ์นครสวรรค์
คือแต่ละจังหวัดเขาก็รวมตัวมากันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ศูนย์ประสานงานกลุ่มคนเสื้อแดงปฐุมธานีอยู่ที่คูคศลำลูกกาปฐุมธานี
โอ้นี่ตรงบ้านหนูเลยนะ อ่าตรงนี้เขาก็รวมตัวกันแล้วนะฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปที่ดอนเมืองเหมือนกันนะครับอ่า
คืออยู่ปฐุมใช่ไหมอันนี้แถวบ้านขวัญใช่ไหมใช่
แต่เขาเดินทางกันแล้วนะ เดินทางกันแล้วแล้วพี่อุ๋ยเขารวมกับนี่ทางกลุ่มเสื้อแดงสายไหม
แล้วก็ยังมีกลุ่มเสื้อแดงพัทยาอีกเป็นร้อยเลยนะ อ่าบอกเอ๊ะทำไมรีบจังเลยก็อยู่เดี๋ยวดอนเมืองตรงนี้
เขาบอกต้องไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวคนมาเยอะแล้วไม่ทัน ต้องไปก่อน ใช่
เลยต้องไปก่อนเผื่อจะได้จองที่หน้านะครับ